อันนี้ก็อาจจะเป็นการเกี่ยวเนื่องที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
คือญาติญาติเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะมาจากการฉีดวัคซีน
เขาเพิ่งไปรับการฉีดเมื่อสองวันที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้รถกู้ภัยมารับศพนายประสิทธิ์กีบุญมีค่ะ
อายุหกสิบสี่ปีที่ตำบลห้วยทรายอำเภอหนองแคร์สระบุรีค่ะ
นายเล็กกีบุญมีน้องชายเนี่ยเชื่อมั่นนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ต้องมาจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ที่ผู้ตายเพิ่งเข้ารับนะคะก็คือแอสตราเซเนกาเข็มแรก
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่สามสิบที่ผ่านมานะคะ
ก่อนที่จะมาพักผ่อนแล้วก็ทำงานได้ตามปกติหนึ่งวัน
พี่ชายเนี่ยปกติเป็นคนนอนหัวค่ำ
แล้วตื่นเช้ามืดตื่นตีสี่ทุกเช้าเลย
แต่ว่าวันนี้ไม่เห็นก็เลยเข้าไปดู
แล้วก็พบว่าพี่ชายนอนคว่ำหน้าอยู่ในห้อง
ตอนนั้นก็ตัวแข็งไปแล้วค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะถ้าไปดูข้อมูลก็คือ
จากเดิมเป็นคนที่มีโรคประจำตัวค่ะ
ก็คือโรคหัวใจและเบาหวานนะคะ
ซึ่งตำรวจสพนแคร์สาขาหินกอง

ร่วมกระตันยูก็จะนำร่างส่งโรงพยาบาลหนองแคร์
พิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
ขณะเดียวกันก็ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในบ้านที่เกิดเหตุด้วยค่ะ